มีไฟคุณแม่ เออไหนขอดูแองจี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวสิแองจี้แองจี้ มันคือเขากำลังที่เขากำลังถ่าย
ไฟมืดแล้วแบบว่าไม่เซลในการดำเนินรายการเหมือนกันเออไฟหายหมดเลยพี่เหมียว
พี่เหมียวน่าจะหน่อย เราเองนะฮะ ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินตอนนี้ก็คือข่าวปุ๊กกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวพี่จะเปิดพี่เอง
ข่าวคุณปุ๊กกี้ชันลาลาลาซึ่งก็มีกัญชัย

ฉันงงไปหมดเลยกัญชัยเธอไปเกี่ยวอะไรเขา

บางคนบอกมีสอเสือคือแต่ขนาดเดียวกันปุ๊กกี้ก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนหมายถึงว่าตำรวจก็ออกมาพูดยังไม่มีการซัดทอดซักทอดแต่มันจะต้องไปดูเงินว่ามีการเข้าออก ขนาดไหน ถูกต้องไหม คือตำรวจเขาไปตรวจสอบเรื่องบัญชี
แล้วเขาก็ไปพบว่ามันมีการโอนเงินแล้วก็หมุนเวียนกันเนี่ย
ระหว่างชื่อดาราเนี่ยประมาณสองสามคน
รวมถึงก็มีคนเห็นว่าดาราบางคนเข้านอกออกใน
ที่บ้านของปุ๊กกี้เป็นประจำก็จะเรียกมาสอบ
ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่รู้มันคืออะไรเท่านั้นเอง
ก็อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปคิดว่าเป็นดาราคนไหนคนก็เริ่มไปคิดกันเนาะ

คุณแม่หนูว่าหลังนะพวกหนูอยู่ในโลกความจริง

ไม่ได้โลกสวยอีบ้าเอาจริงไม่ได้แอปนะ
ถ้าสมมุติอ่านข่าวเป็นแบบเออดาราที่เราไม่สนิทหรืออะไร

ถ้าวันหนึ่งมันจะต้องมาอ่านข่าวเพื่อนตัวเอง

เออว่ะเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอีกแบบนึงนะ

วันก่อนนี้ผมอ่านข่าวไปนะหมาหาย

พูดเองแกพูดเองอีหนุ่ม
ไปอ่านข่าวคุณปุ๊กกี้ก่อนนะฮะ

นะครับอดีตนักร้องดังโดนรวบพร้อมสามี
นะครับคาบ้านพักที่ย่านรามอินทรา
หลังที่ปปสนะครับจับกลุ่มชาวไต้หวัน

พร้อมกับยาเค ห้าจุดสอง กิโลกรัมนะครับ
ซุกเอาไว้ในที่เคียบุรีใส่กล่องพัสดุเตรียมส่งกลับไปที่ไต้หวัน
ทั้งนี้นอกจากผลตรวจปัสสาวะของปุ๊กกี้และสามีนะครับ
พบว่าทั้งคู่นั้นมีปัสสาวะเป็นสีม่วงนะฮะ
โดยเจ้าตัวนั้นอ้างนะครับว่าเพิ่งทำครั้งแรก
ไม่ได้ผลิตยาเองแต่รับจากนักค้าย่านโชคชัยสี่
มาบรรจุส่งให้นะครับตามที่เสนอข่าวไป
ความคืบหน้านะครับเวลาประมาณบ่ายโมงวันนี้ฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าพันธุรกิจโทสุริยาสิงหก
มีการเปิดเผยความคืบหน้านะครับว่าปัจจุบันนั้น
ตลาดใหญ่ยาเสพติดประเภทไอซ์อยู่ที่ไต้หวันนะครับ
บางส่วนนั้นก็กระจายขายไปยังประเทศออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลี
ยาเสพติดดังกล่าวนะครับจะถูกลำเลียงมาจากทางชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
และเมื่อมาเข้ามาถึงไทยเนี่ยนะฮะก็จะมีกิโลกรัมประมาณ สามแสนถึงสี่แสนบาท
และหากหลุดลอดไปถึงไต้หวัน ราคาที่ อยู่เนี่ยนะฮะจะขึ้นไปถึง หนึ่ง ล้านถึง สอง ล้านบาท ป๋อ

ตัวฮะที่ผ่านมานะครับปปศได้ใช้ระยะเวลาในการสืบเครือข่าย
ค้ายาชาวไต้หวันมาเกือบหนึ่งปีพบว่าเครือข่ายค้ายานั้นจะเข้ามาในไทย
คราบของนักธุรกิจเพื่อเข้ามาทำเป็นสำรวจตลาดนะ
แล้วก็บรรจุสินค้าเข้าไปดูโรงงานที่ผลิต
แล้วก็ความนิยมสินค้าเพื่อวางแผนส่งออกยาเสพติด
โดยใช้บรรจุภัณฑ์นะฮะของสินค้านั้นตบตาเจ้าหน้าที่
เพื่อส่งกลับไปยังไต้หวันอย่างแนบเนียนนะฮะ
สำหรับพฤติการในการลักลอบลำเลียงยาไอซ์
จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการซุกยาไอซ์นะฮะ
หรือว่าชุบชุบใช้คำว่าชุบดีกว่าคุณผู้ชมไม่ใช่ซุกนะฮะ
เป็นชุบยาไอซ์เนี่ยนะฮะใส่ไปกับกางเกงยีน
นึกออกไหมฮะเอา กางเกง ยีนเนี่ย อยู่ในเนื้อผ้ามาชุบลงไปเลยอยู่ ในเนื้อผ้าเหรอ
ชุบยาไอซ์เนี่ยนะฮะให้มันแห้งเข้าไปกับกางเกงยีนแล้วก็ส่งออก
หรือว่าจะมีการบรรจุใส่กระป๋องแป้งเย็นก็มี
บรรจุลงไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็มี
แล้วก็ซ่อนเข้าไปไว้ในตู้ลำโพงเครื่องเสียง
โดยเครือข่ายชาวไต้หวันนะฮะจะเข้าออกไทยอย่างต่อเนื่อง
แต่เพิ่งจะมีการจ่ายเงินค่าค้ายาเสพติดเนี่ยนะฮะ
เมื่อช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เรียกว่าเครือข่ายผู้รับยาเสพติดในไต้หวันนะฮะ
จะเป็นเครือข่ายที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ
รวมถึงปปศของไทยเองก็ได้มีการส่งข้อมูล
ให้กับปปศไต้หวันเพื่อดำเนินการต่อแล้วนะฮะ
ในส่วนของทางคุณปุ๊กกี้คุณผู้ชมครับ
คือเขาบอกคุณปุ๊กกี้กับสามีนั้นเป็นนักค้ารายย่อยนะฮะแต่ว่า
แต่ว่าสาเหตุที่มีการเชื่อมโยงเนี่ยนะฮะกับเครือข่ายไต้หวันเนี่ย
จากว่าปปศนั้นก็มีการปฏิบัติการยึดยาไอซ์ล็อตใหญ่
ที่ปฐุมธานีประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันมาก่อนหน้านี้
ทำให้ยาไอซ์ขาดตลาดกลุ่มเครือขายยาเสพติดทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ย
เขาพยายามจัดหายาเสพติดส่งให้กับทางไต้หวันนะครับ
ปรากฏว่าก็เลยมีการมาติดต่อทางนักร้องดังนี่แหละ
นักร้องดังกับสามีก็เลยเป็นคนที่จัดหาให้นะฮะ
ส่วนปุ๊กกี้เองก็ยอมรับนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นคนเจรจากับทางผู้ค้าชาวไต้หวันที่จับกลุ่มตัวมาได้
คือตอนแรกไต้หวันมันเข้ามาสองคนมันไหวตัวคนนึงมันหนีไปได้
ไปก่อนท่าน มันหนีไปก่อนคนนึงอีกคนนึงถูกจับ

หลังจากนั้นมันซัดทอดมันก็เลยมีการไปขยายผลแล้วก็ตามไปเจอที่บ้านของทางปุ๊กกี้กับสามีเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็ไปพบนะฮะว่ามีเส้นทางการเงินที่พบว่ามีการเข้าออกบัญชีของปุ๊กกี้
ปรากฏว่ามีชื่อดาราสี่รายนะฮะที่มันไปเกี่ยวข้องอยู่ในนั้น
เป็นดาราชายสามคน เป็นดาราหญิงหนึ่งคน มีการโอนเงินเข้าออกโดยอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
หากมีการพิสูจน์ว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะซื้อจะขายจะเสพจะอะไรก็แล้วแต่ฟันไม่ยั้ง
ดารานี่คือใครคนที่แถลงการว่าดารานี่คือใครตำรวจถูกต้องไหม
แต่ขณะเดียวกันตำรวจก็ออกมาพูดอีกทีนึงว่ามันก็ยังไม่มีการซัดทอดหรือแบบไม่อยากให้เหยื่อตื่นตื่นตัวหรืออะไรอย่างนี้นึกออกเปล่า
เราไม่รู้นะแต่บางคนก็บอกว่าเป็นนางแบบหนึ่งคน มีนางแบบด้วยมีดีเจชายด้วย
ตามข้อมูลตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้วบอกว่าอะเป็นดาราดาราสอเสือดีเจชายนางแบบ
วันนี้บางคนก็บอกสามคนสี่คนแต่โอเคละเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการบอกว่ายังไม่มีการซัดทอดถึงใครเลย
คือตอนนี้การซัดทอดจากคุณปุ๊กกี้เนี่ยคุณปุ๊กกี้ยังไม่ได้มีการซัดทอด แต่อย่างที่บอกไปนะฮะว่าตำรวจเนี่ยเขาได้มีการไปตรวจสอบบัญชีของ คุณปุ๊กกี้ อืม ฮะ
บัญชีที่มีการโอนเงินไปนู่นนี่นั่นมันปรากฏว่าไปพบดาราเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปว่าสี่รายที่มันไปเกี่ยวข้องอยู่ในบัญชีของคุณปุ๊กกี้
แล้วก็มีคนนึงเนี่ยเข้านอกออกในตลอดเวลาก็คือเพราะฉะนั้นสี่คนนี้ก็อาจจำเป็นที่ต้องถูกเรียกมาเพื่อที่จะสอบปากคำต่อไป
ณเบื้องต้นอันนี้ที่คนเข้าไปสรุปกันมานะฮะก็บอกสี่คนที่อาจจะนะพี่หนุ่มขออนุญาตพูดตรงๆเลยแล้วกันนะสี่คนที่อาจจะเกี่ยว

นางแบบอะคุณแม่ ทุกคนอยู่หมู่บ้านเดียวกันหมดเขาก็ว่าอย่างนั้น
ชดได้ป่ะชดดำ หรือมีนางแบบ ซึ่งก็แบบว่าถ้าพูดไปปุ๊บทุกคนก็จะ
ก็มีสรุปแล้วโดยเบื้องต้นที่บอกสี่คนเนี่ยเป็นดารา
ผู้ชายสองเป็นดีเจหนึ่งแล้วก็เป็นนางแบบอีกหนึ่งเบื้องต้น
ที่เขาน่าจะสรุปกันมาเนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นกันต่อพรุ่ง
นี้นะฮะทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปป
ก็จะเตรียมเรียกศิลปินทั้งสี่เนี่ย พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้แล้วเหรอ เหรอ
เราลุ้นซิว่าไอ้ข่าวที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยมันจะข่าวเท็จ
ข่าวลวงเพราะต้องยอมรับว่าเมื่อมันมีคดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข่าวลวงเยอะ ผม
ดำพี่เหมียวเนี่ยมีในใจกันแล้วล่ะว่าเป็นใครแต่เราพูดไม่ได้ เออ อย่าไปพูดเลย
มีการโลกสวยอย่างนี้บ้างอะนึกออกป่ะพัฒนาการของเธอดี
ฉันแบบว่าฉันทำงานกับเธอมาสิบกว่าปีฉันรู้สึกวันนี้
ฉันภาคภูมิใจในตัวเธอมาก นี่ผมปวดหัวจริงเลยผมไม่กินได้บัตรพลังงานเลย
ปวดหัวมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้บัตรพลังงานนั้นมันทำให้ ผมแบบ ยังไม่จบบัตรพลัง แล้วกินทำไม
คือเอาจริงเลยไหม สาบานเลยนะ คือตอนนั้นเนี่ย อ่า อ่า
คือไม่รู้อะไรเลยพี่เหมียว ไม่คืออย่างนี้ เอ็งจี้เบะปากทำไม สามแก้ว เออ
คือรู้แค่ว่าอะไรรู้ป่ะรู้แค่ว่าชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่า กินแล้วมันหาย ผมก็อยากจะทดลองให้เห็นว่า กินกัน อ่า
มันกินแล้วมันไม่ได้หายหรอกชาวบ้านอุปทานไปเอง
คือไม่ได้เป็นอะไร ผมก็เลยแค่อยากจะพิสูจน์ได้เห็นว่า
นี่ผมกินให้ดูนะผมไออยู่เนี่ยไม่ค่อยสบายเป็นหวัด
ดูที่จะหายไหมก็เลยกิน ก็ไม่หายไง แล้วหายไหม
ต้องทำให้ชาวบ้านเขาเห็นว่ามันไม่ได้หาย ยังไออยู่
ปรากฏว่าหลังจากดื่มเข้าไปปุ๊บอาจารย์ออสวีรชัย
นั่งอยู่ข้างแกก็เอาเอกสารอีตัวคนขายก็เพิ่งจะมาให้ดู
ในนี้มันมีพวกกำมันตภาพรังสีอยู่นะครับอ้าว

แล้วยังไออยู่ไหมเอาพูดเรื่องพูดจริงไออยู่ไหม ไอ

แต่มันโชคดีตรงอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาได้มีการพิสูจน์กันมาแล้วนะฮะ
เพิ่งคุยกับทางอาจารย์ออสเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านผอในหน่วยต่างหลายคน
ยืนยันนะฮะว่าไอ้การ์ดตัวนี้เนี่ยมันไม่พบสารกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนภายนอก
เอาไปจุ่มน้ำหนึ่งนาที ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่มีสารหลุดออกมา ไม่เป็นไร
แต่เมื่อตัดบัตรเข้าไปปั้งแล้วชุบ ปรากฏว่ามีสารปนมาในน้ำ

คือตอนนี้กำลังเป็นกังวลกันว่า

ทิ้งไว้ค้างคืนการ์ดมันอาจจะเปื่อยก็ได้

มันก็จะไอ้พวกกัมมันตภาพรังสีมันก็จะออกมาได้เป็นฝุ่นฝุ่น มันเคลือบไอ้ตัว
ข้างนอกไม่เป็นไรตัวบัตรไม่เป็นแต่ข้างในเขาบอกข้างในมันเยอะ แล้วคุณเอาไปไว้ไหน

กล้าถือเลยเธอ เออคุณต้องระวังนะคุณเอาไป ทิ้งเลยอ๋อ ฉันทิ้งไว้ที่สตูดิโออะ แล้วตอนนี้ยังมีคนซื้ออยู่
ไม่มีแล้วนะฮะตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะเพราะเขาห้ามเขาเขาเขาจับเลย

เอาอีกแล้วคุณ จะไปอีกแล้ว หมู่บ้านที่ ที่โดนจับนี่ไงอยู่ตรงนี้

ไม่รู้เหมือนกัน จะใช้คำว่าหมู่บ้านหรูแต่ไม่บอกชื่อ

พวกเขาก็มีงานจ้างกันอยู่แล้วเขาไปไหนมาไหนเขาเป็น
พวกนางมีงานจ้างกันทุกบ่อยมากนะ รียูเนียนต่าง ตะเนี่ย

ประมาณว่าบางทีอะก็ไม่นุ๊กก็ออกมา

หมายถึงว่าลงรูปลงรอยขึ้น

เพราะชีวิตศิลปินมันก็ผ่านอะไรกันมาจนถึงขนาดนี้แล้วอะไร

เขาก็ช็อกกันแล้วก็หมายถึงว่าคนก็ไปโยง

เขาได้มีการโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขา
เขาบอกว่าช่วงนี้มีดาราถูกจับติดคุกบ่อย
เร็วนี้ก็จะมีอีกคนนึงสอเสือ

เขาพูดถึงคู่กรณีของเขา
แต่ว่าคนเอาไปจับประเด็นรวมกัน

ขณะนี้โลกโซเชียลเนี่ยนะฮะมีการแชร์ข่าวที่โพสต์จากเฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ซึ่งเป็นข่าวปลอมโดยมีการระบุข้อความว่า
ผู้หญิงต้องเกณฑ์ทหารทิ้งทวนคำสั่งสุดท้ายคอสช.
อย่างที่รู้ว่ามาตราสี่สิบสี่คือคอสชมันจะสิ้นสุดต่อเมื่อมีคอรมอชุดใหม่ถูกต้องไหมฮะ
ก็จะจบแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงไทยต้องเกณฑ์ทหารรับเงินสองเท่า
เริ่มปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งนี้นะฮะ
ข่าวจากเว็บไซต์ปลอมดังกล่าวและข้อความเรื่องการบังคับเกณฑ์ทหารของผู้หญิงนั้น
ขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าเลอะเทอะและมั่วมาก
แล้วคนก็ แตกตื่นตื่นตนกกันไปหมดว่าเฮ้ยสมมุติเพราะว่า
หลายพักการเมืองก่อนที่จะแบบว่า จะเลือกตั้งเนี่ย
ก็จะมีหลายพักที่เขาบอกว่าต่อไปนี้ใครเกณฑ์ทหารให้สมัครใจถูกต้องไหม
เหมือนอันนี้มันเป็นข่าวที่จะทำลายทำลายทางคอสชพอสมควรว่า
เหมือนเป็นการปลุกปั่นระดมว่าจะต้องให้ผู้หญิงเนี่ยออกมาเกณฑ์ทหารหรือเปล่า

ก็เบื้องต้นก็แน่นอนว่าถ้าใครแชร์ต่อก็แล้วแต่ว่า

ถูกต้องแต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนดำเนินคดี
ถูกต้องไหมฮะว่าครั้งนี้คอสชเองก็มีคนจะฟ้องไหม

แต่ณวันนี้ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าการแชร์ข่าวเรื่องนี้ปลอมนะฮะ
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องแท็กซี่นะฮะ
เขามีคนจีนขึ้นแท็กซี่แล้วก็ลืม
ล้านสองสองล้านแปดแสนอ่า
ที่เป็นเงินเขาเป็นดอลลาร์สหรัฐนะ

นี่เขาให้การในระยะแรก
เขาเล่าว่าเขาขึ้นแท็กซี่แล้วก็ไปนั่งที่เบาะหน้า

เขาก็เลยรีบร้อนลงมาแล้วก็ไม่ได้หยิบถุงนั้นมา
เป็นถุงสีหม่นแล้วใส่ไว้ในถุงหูฮิ้วของเซเว่นเอเว่นอีกที่นึง
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเขาไปแจ้งความ

ประสานไปที่สำนักงานเขตประทุมวันขอดูจากจุดอื่นด้วย

ก็พบว่าเป็นแท็กซี่สีส้มทะเบียนททหารหอหีบเจ็ดสี่
ก็ตรวจสอบเพิ่มเติมกับกรมการขนส่งทางบก
ก็ได้ทราบว่าคนขับนั้นชื่อนายวรพงศ

จากนั้นอีกไม่นานก็รับผู้โดยสารบริเวณแยกรองเมือง
เป็นผู้หญิงสามคนนั่งหน้าคนหนึ่งหลังสองคน

ต่อมาตำรวจฝ่ายสืบสวนของสนปทุมวัน

จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ในรถพบว่าคนขับแท็กซี่ดังกล่าว

สีเนี่ยถือถุงที่ข้างนอกเป็น

เขาบอกว่าเอาไปจริงครับ
แต่ฝากไว้กับพี่ชายที่ราชบุรีแม่ไวจริงๆนะฮะ

จึงให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบ้านคาที่ราชบุรีนู่นนะฮะ

ถุงพลาสติกและเงินนั้นเดินทางมาถึงแล้ว

ขอใช้เวลาในการสอบสวนให้ปราศจากข้อสงสัยก่อน

ชาวจีนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่

ผู้สื่อข่าวของจสร้อยเนี่ยก็รายงานว่า
สนปทุมวันเขาก็ส่งมอบเงินให้ชาวจีนแล้ว
โดยที่รองสารวัตรสอบสวนสนปทุมวันเจ้าของคดีให้ข้อมูล
โดยสรุปว่าวันนี้ชาวจีนพบกับเพื่อนหกคนเดินทางมา
ให้การว่าเงิน เก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนั้น
เป็นเงินที่ทั้งหกคนถือมาลงขันกัน
เพื่อใช้ไปในคอนโดเปลี่ยนแล้วทำธุรกิจความงาม
มีเอกสารหลักฐานโดยการซื้อขายนั้นถูกต้อง

ตำรวจก็เลยหมดข้อสงสัยอย่างไรก็ตาม

หายไปพันหนึ่ง หายไปพันดอลลาร์

เนื่องจากว่าพี่ชายหรือว่าแล้วก็นายวรพงศ์เนี่ย

แต่ชาวจีนเขาบอกไม่เป็นไรหายแค่นี้เขาเอาไป
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาได้คืนมา
แล้วก็ขอให้ตำรวจถอนแจ้งความด้วย
เขาไม่เอาไม่เอาความอะไรทั้งนั้น
ก่อนจะรับเงิน แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทก็หายไปหมื่นกว่าบาทหายไป สามหมื่น กว่าบาท

โดน จับ ดำเนินคดีสารปฏิเสธผู้โดยสาร โดนเรื่องอะไรฮะ อ๋อ

เอาเงินเข้าไปได้ยังไง ไม่หรอกแต่นางก็คงไม่

ชาวจีนก็ไม่เอาเรื่องนะคือรีบร้อน

ไม่เรียกร้องคงไม่รู้ว่าไม่มีทางเอาคืนได้
อยู่ดีมันเหมือนแบบ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะพี่เออ สามหมื่นห้า

ก็โอกาส ส่วนใหญ่ถ้าสมมติไอ้แท็กซี่เนี่ยเอาไปซื้อบ้านซื้อรถก็หมดแล้ว หายไป สามหมื่นเอง

สมมุติว่าถ้าเทียบกับจำนวนสองล้านหายไป

เปอร์เซ็นต์หนึ่ง เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย

หายไปแสนนึงยังโอเคเลย ใช่ไหมล่ะ
จะไปซื้อแล้ว ใช่ไหม สี่ จี
แต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาบอกว่าแอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชัน
ความสะดวกสบายหรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
ช่วงหน้าค่ะ
ชอช้างคุณเช้าเช้า
คุณคุณหนุ่มตอนนี้คุณออกรายการสดอยู่นะฮะ
สดในข่าวใส่ไข่นะฮะ นะคุณเช้าๆครับ คุณออกรายการข่าวใส่ไข่
ครับมันมีชื่อเป็นอักษรย่อฮะ

ตังค์ที่หามาได้ทำงานเนี่ยต้องทำงานอยู่เลยครับเนี่ย เออ

แป๊บหนึ่งนะฮะนี่สดครั้งแรกอยากรู้ปุ๊บ
เพราะมีดีเจชอช้าง อ่านี่ผมกด อ่าคุณเปิดยังคุณเปิดยัง
แล้วนะอะมาโอเคจะถือ
คุณเช้าตอนนี้ทุกคนก็บอกมีดีเจชอช้าง
คนมุ่งตรงไปที่คุณ มันไม่เห็นหน้าคุณเช้า

คุณ ตายแล้วหลุดไปเลย อ้าวไปแล้ว
ป๊บนึงนะฮะเรากำลังจะคุยกันแบบตรงเลยว่า
คุณเช้าตอนนี้กลายเป็นแบบคนไปมุ่งประเด็นไปที่คุณเช้า
เรากลับมาในระหว่างนี้ท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าอีกแป๊บนึงเนี่ยเราจะได้
ชีวิตคนเราเนี่ยจะเปลี่ยน จากสี่จี สี่จี มันจะยังไงบ้าง
คุณว่าเปลี่ยนยัง ก็เปลี่ยนอะไรมันก็เร็วขึ้น
ห้าจี ทุกอย่างจะเร็วกว่านั้น ตายแล้ว
ทุกสิ่งคุณทุกอย่างจะเร็วกว่านั้น
เร็วแบบเร็วแบบสุดอย่างเช่นเขาบอกว่า
โหลดหนังเรื่องหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ย ไม่ต้องละ
จะโหลดแบบว่าได้เป็นวินาทีแล้วนะ

มันจะยังเป็นนาทีอยู่ ต่อไปนี้จะเป็นวินาทีแล้ว เออเออเออ

ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการ
กระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กศธช มีความคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
เพราะกศธชเนี่ยเปิดให้เอกชนรับคำขอ
ด้วยราคาใบอนุญาตใบละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท อืม
ถามว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเนี่ยคือจะต้องผ่อนชำระสิบปี
ผ่อนชำระเนี่ยสิบปีตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม
แต่อายุของใบถ้าสมมุติเครือข่ายอะไรได้ก็แล้วแต่
จะเป็นเจ้าของสัมประธานสิบห้าปี
ซึ่งก็มีโอกาสถอนทุนคืนเหมือนกัน
สำหรับแผนการเปิดให้ข้อขอให้ใช้คลื่นนี้นะฮะ
ที่ผู้มาขอรับการจัดสรรคลื่นเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ผ่อนชำระใช้คลื่นเนี่ย
เคยมีอยู่เดิมเป็นสิบงวดจากปกติเนี่ยที่เขาประมูลกันปุ๊บ
สี่งวดจะต้องเคลียร์ให้หมดแต่ครั้งนี้ด้วยเงินจำนวนที่สูงเนี่ย
ก็จะเป็นสิบงวดนะฮะเป็นไปตามคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
งวดจะต้องผ่อนชำระให้หมดแต่อันนี้มาตราสิบสี่เขาก็บอกโอเคละ
งวดด้วยกันนะฮะสิบปีซึ่งเรื่องมาตรการการแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการ
โทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก็อย่างเขาก็ตัดสินไปพร้อมกับ เขาก็จะเริ่มประมาณ
ประมาณนั้นนะพี่แต่วันนี้คือถามว่าช่องทีวีที่คืนคืนกันช่องทีวีที่คืนคืนกันก็คือ

ไปกรณีของสองชายจีนวิ่งสุดชีวิตนะฮะ
บันไดเลื่อนในห้างเนี่ยซุดตัวถล่มไล่หลังมาเลย
เหมือนในหนังคุณผู้ชมครับไปดูภาพนี้ครับ

วิวฮะ เออ นี่นะ ฮะ มาแล้ว ดูสิครับมัน ไล่หลังเลย ปึ๊บขึ้น ไป ตึง เริ่มรู้สึก เฮ้ย นี่ไงบันไดเลื่อนอะไรนะ
ยุบยุบยุบ มันยุบไปได้ไงพี่หนุ่ม
นี่นะครับสื่อประเทศจีนนะฮะก็เผยแพร่คลิปวิดีโอ

ที่เกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตปกครองตนเอง
กว้างสี่จ้วงนะฮะทางตอนใต้ของจีนนะครับ
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เมื่อจู่นะครับแผ่นบันไดเลื่อนเนี่ย
มันเกิดซุดตัวแล้วก็ค่อยไล่ถล่มลงมานะครับ
ขณะที่มีคนใช้งานอยู่สองคนซึ่งพากัน วิ่งหนี ตายนะฮะฮะ นี่ไง
ขึ้นไปด้านบนสุดชีวิตเพื่อให้รอดพ้นจากอันตรายบนบันไดเลื่อนนะฮะ
คือเขาเรียกว่าบันไดเลื่อนกินคนนะฮะ

ซึ่งเคราะห์ดีนะครับไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนี่ยแหละครับดูสิฮะ อันนี้ มีลูกเด็กเล็กแดง หิ้วกันไป ดูสิฮะ ว้าย อันนี้อีกอันนึงอันนี้ข้างนอก อ้าว อันนี้ใน ห้าง โอ้ย โอ้ตายตายตายตายมันกินมันดูดเข้าไปแล้ วว้าวว้าว ว้าว ว้าย โอ้ยกินแล้วกินแล้ว ตกไหมพี่หนุ่ม เนี่ยนะครับ คือ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีภาพอุบัติเหตุอย่างผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับจากบันไดเลื่อน
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งเกิดขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด นะฮะ
ที่เมืองหลิวกัวนะฮะมณฑลอันหุย
บันไดเลื่อนพังถล่มขณะที่สองพ่อลูกเนี่ยนะฮะ
กำลังเพิ่งก้าวพ้นจากแผ่นดิน
แผ่นดิน บันไดเลื่อนนะฮะ

เมื่อเดือนประมาณมิถุนายนปีสองพันสิบเก้านะครับที่เมืองเซียเหมือนนะฮะ
ที่ฝูเจี้ยนคุณป้าคนหนึ่งนะฮะ
หงายหลังขณะที่บันไดเลื่อนกำลังเลื่อนอยู่นะฮะ
เมื่อเดือนประมาณเมษายนปีสองพันสิบเก้าที่เมืองตงกวนนะฮะ
ที่กวางตุ้งเด็กล้มบนบันไดเลื่อน
ทำให้ผู้ใหญ่อีกสองคนนั้นหงายหลังล้มคว่ำลงไปด้วยนะฮะ

คือแล้วก็ที่มณฑลเสฉวนครับ

อันเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว ก็มีเหมือนกันนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังมีอุบัติเหตุที่นำไปสู่การสูญเสีย
คุณแม่คนหนึ่งลงบันไดเลื่อนเกิดเสียหลัก
ทำลูกน้อยหรือว่าทารกเนี่ยนะฮะ หลุดมือ ตกเลยเมื่อกี้นี่ค่ะ

เด็กชายวัยสามขวบนะฮะเล่นราวบันไดเลื่อน
แล้วก็ร่วงตกลงมาจากชั้นสี่เมื่อกี้นี้ที่เห็นเสียชีวิตนะฮะ
คือทั้งหมดเกิดที่ประเทศจีนก็ ต่างต่างเวลากัน ที่จีน

คือภาพที่เห็นนี่คือเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว

พอดีจะมาฟ้องผมนะพอดีมันเป็นข่าวออกมา ใช่ไหมว่าเป็น พี่เหมียวพูดด้วยสิ มีแต่เขาบอกมาแล้ว ภายหลังแต่เรา
พี่จะได้โดนด้วย ไม่ไม่ไม่เราต้องเราจะได้คนหนึ่งจะได้ไปเยี่ยม อะไรอะไรก็ไม่ คนหนึ่งจะได้ไปเยี่ยมไงหนุ่มเออพี่จะได้ไปดูแลหนุ่มนะอ่าอ่าตอนนี้นะคะเราได้เวลาพาคุณไป refresh กัน
ให้สดชื่นไปเลยนะคะเพราะเมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ สิบ ปีไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็มี

การเผยโฉมใหม่ด้วยค่ะ แต่แน่
ว่าเราจะคุ้นเคยกับระบบ เอ ไอ นึกออกไหมฮะเห็นบอกว่ามีการนำ เอ ไอ เทคโนโลยีอัจฉริยะมาช่วยด้วยแล้วมันจะดียังไง
ครบรอบ สิบ ปีไทยรัฐออนไลน์ ไทยรัฐออนไลน์ฮิต Refresh เปิดตัวอย่างอลังปังสุดๆ
เพื่อเผยโฉมเว็บไซต์ใหม่ไทยรัฐออนไลน์ ปรับโลโก้และ interface หน้าเว็บไซต์
เพื่อให้ชาวโซเชียลได้คอนเทนต์ที่ตรงกับสิ่งที่ชอบและใช่
แบรนด์สุดชิคที่เกิดมาเพื่อให้เป็นเพื่อนกับผู้หญิงยุคใหม่ ได้ค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง
ซึ่งจะมีคอนเทนต์โดนๆมาอัปเดตกันถึง สาม เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ beauty และไลฟ์
ซึ่งจะเริ่มเปิดตัวช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้
ที่พร้อมเสิร์ฟคอนเทนต์สุดจี๊ดที่แท็กทีมกันมาถึง ห้า คน
ไม่ว่าจะเป็นไม้เอก จูเนียร์ กุ๊กไก่ พี และคอดีน
มาทำวีดีโอคอนเทนต์สนุกมันๆร่วมกันกับพ้องเพื่อน
และยังได้เอมตามใจตุ๊ดมาเสริมทีมร่วมทำคอนเทนต์
ก็มีคอนเทนต์ให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเกมหรือว่าสัตว์
และยังมีอีกหนึ่ง content partner มาร่วมผลิตวิดีโอคอนเทนต์
พร้อมนำเสนอเรื่องต่างของวัยรุ่นในกระแสโลกออนไลน์
พร้อมเปิดตัวเดือนสิงหาคมนี้
ครบรอบ สิบ ปีไทยรัฐออนไลน์นับว่าเป็นการฉลองที่ refresh ให้ผู้อ่าน
เข้าถึงความสด ใหม่ พร้อมครองใจคนรุ่นใหม่ และชาวออนไลน์ได้อย่างถึงใจ

นั่นคือเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกรุ่นทุกวัย
ไทยรัฐออนไลน์สิบปีแล้วนะฮะเร็วมากเลยจริง
อย่างที่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของธุรกิจออนไลน์

ก็ไปดูข่าวจากในออนไลน์กันซะเยอะ

ดราม่าสิริพร คุณนางสิริพร

เดี๋ยวกลับมานะฮะ

ข่าวเกี่ยวกับคุณนางสิริพร

ดีปรากฏว่าคุณนางสิริพรเนี่ย

พี่นางก็เคยเล่าให้ฟังแหละว่าแฟนเป็นมะเร็ง

แล้วเขาก็เคยหายหาย

เหมือนลูกบุญธรรมชื่อออน

อย่างนี้ตลอดเวลาอยู่ดีก็มีกระแสว่า

เหมือนแบบว่าแมวจับขโมยมานานแล้วนึกออกไหม

กอดกันอยู่ หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่

เขาไม่ได้เลวขนาดถึงจะเอาพ่อมาทำผัวหรอก อ่า

แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่เคยได้ยินนางสิริพรออกมาพูดอะไรเลย
เราจะได้ยิน ทางด้านออน แล้วยังไงแล้วยังไง ล่าสุด

ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณนางสิริพร

บางส่วน สามนาทีคุณลองฟังกันดูนะฮะ
คุณนางสิริพรพูดว่ายังไงกันบ้าง
เดี๋ยวให้ฟังบางช่วง บางส่วนบางช่วงบางตอน

แม่เห็นอะไรหรือเปล่าคะแม่ เห็นคาตาเลยเหรอคะ ตอนนั้นเขารู้ตัวไหมคะ เห็นสิลูก ถูกต้องค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้แต่ อ๋อ
คือบอกว่าถ้าสิริพรออกมาพูดคนสองคนจะรับได้ไหม
รับไหวหรือเปล่า ทำไมคุณไปพูดไม่หมด
ว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรที่หนีออกมา ทำไมเขา ไม่พูด นานแล้วลูกไม่ใช่เจ็ดเดือนแปดเดือนนะ แม่หนีตั้งแต่ก่อนนั่นแล้ว แล้วแม่ เห็นเมื่อ ไหร่อะคะแม่
มาเกิดเกล้าไง ไหนมาโพสต์ด่าที่บอกว่ารักหนาตามหลังว่าทิ้งไงถูก
ระวังเจ้าของรายการเขาจะฟ้องเอานะฮะ เจ้าของรายการนี่ดังยังกับ
ร์ตทงชัยดีเหมือนกันนะฮะ พี่ออนสิคุณออนไปออกรายการโหนกระแส
มีความจริงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะหนุ่มเอ้ย อุ้ย
หนึ่งคุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร สองตนให้เรียกออนว่าเป็นลูกบุญธรรม
สามเรื่องโก้ป่วยที่ออนดูแลก็เป็นความจริง
แต่ในความเป็นจริงตนก็ดูแลด้วยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
ตนและออนก็ช่วยกันดูแลออนพูดถึงแต่ตัวเองไม่พูดถึงตน
พูดถึงแต่สามีของตนตอนเป็นโรคแล้วตอนที่ไม่ป่วย
ทำไมไม่พูด นะ แล้วที่ออนบอกว่า เวลากอดก็กอดกันที่สาธารณะบนเครื่องบิน นี่ไง นี่
แล้วในที่ลับตาคนล่ะได้ กอดไหม ได้กอดไหม ทำไมไม่พูด ก็เองก็เหมือนกัน เออนี่ไง นี่ไง เออ
แล้วยังไง โก้เองก็เหมือนกันเอาดีเข้าตัวถ้าโก้จะพูดโก้ต้องพูดให้หมดสิว่า
ตนเดินออกจากบ้านเพราะอะไรพูดให้หมดเราทะเลาะกันด้วยเรื่องของน้องออน
แต่เราระหองระแหงกันมานานเพราะน้องออนเขาออกรับแทนเพราะว่าเขาออกรับแทนน้องออนทุกอย่าง
แต่ก่อนตอนมาอยู่แรกๆเขาไม่ชอบน้องออนเลย เขาไม่ชอบน้องออนเลยแต่ตอนนี้อะไรอะไร
แถมยังบอกว่าถ้าโก้ถูกลอตเตอรี่ร้อยล้านจะให้น้องออยหมดเลยเจ็บปวดนางว่าอย่างนั้นนะฮะ
เขาก็บอกอย่างนี้แต่ออนจริงแล้วก่อนหน้านี้มีคนมาบอกกับตนว่าโก้และออนแอบเล่นชู้กัน

เออที่จริงเธอกับฉันต้องแยกกันทำรายการมันก็ได้
เพราะว่ามัน มันดราม่าเยอะไป

ทำไมเธอไปอยู่กับคนอื่นเธอไม่เห็นจะตกใจอย่างนี้เลย
ครับสวัสดีนะครับอยู่กับหมวยเธอตกใจอย่างนี้บ้างสิ

เธอต้องทำฉันขอให้หมวยหมวยกรุณาทำให้กัญชัยเป็นเหมือนอย่างนี้บ้าง
เนี่ยเขาไม่ค่อยเสแสร้ง เวลาผมทำกับคุณแล้วคุณเสแสร้งผม

ค่ะคุณเช้าถือตรงนี้เอาไมค์ของคุณเลยค่ะ

ตอนนี้มันมีประเด็นข่าวออกมาเรื่องราวของคุณปุ๊กกี้
มีการไปตรวจสอบบัญชีนะฮะ
แล้วก็มีคนพบเห็นคนที่เข้าไปในหมู่บ้านของคุณปุ๊กกี้เนี่ย
เขาบอกมีดีเจชื่อชอช้าง

ผมไม่น่าจะใช่อะครับเพราะว่า
บัญชีของผมเนี่ยให้ตรวจสอบได้เลยครับพี่หนุ่มครับเพราะว่า
ที่หามาเนี่ยมาจากการทำงานทั้งสิ้นเลยนะฮะ อ่า แล้ว
ครับผมแล้วก็เรื่องกับน้องปุ๊กกี้นี่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้รู้จักกัน
หรือว่าไม่ได้มีความสนิทสนมกันแค่นั้นเองครับผม

ไม่โหไม่มีฮะอ่านเสริมต้องอีกคนหนึ่งฮะดีเจคนหนึ่งครับ สนิทเลย

ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อครับเดี๋ยวโดนพาดพิงฮะ
บ้าแล้วหลังจากนี้ปุ๊บเมื่อมันมีข่าวออกมาว่าเป็นดีเจชอช้างก็คือคนไปมุ่งประเด็นไปที่เชาเชา
คุณรู้สึกยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับสังคม
ก้มหน้า ทำอะไรนะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยก็คือสามารถเสพข่าวได้
แต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงคนที่ทำอะไรเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจ ผมก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้แบบผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าอาจจะมีแบบรายชื่อหรืออาจจะคนอาจจะเดาเป็นชื่อชาวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทั้ง ที่อาจจะมีดีเจที่เป็นชอช้างคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ขอบคุณด้วยที่โทรมาถามผมเพราะว่ามีน้องก็มาบอกผมเหมือนกันว่าเออเนี่ยมันมีดีเจชอช้างคนหนึ่งแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็พุ่งมาที่พี่ชาวอะไรอย่างเงี้ย อืม
พี่เช้าก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปกลัว เราไม่ต้องไปไปไปไปสนใจเราเราก็ทำหน้าที่ของเราทำงานของเราต่อไปแค่นั้นเองครับ ครับ
แล้วคุณคุณคุณชาวคิดว่าดีเจชอช้างมีอีกหลายคนไหมฮะชื่อชอช้าง
เนี่ยผมกำลังผมกำลังนั่งคิดอยู่เนี่ยว่ามีใครกันบ้างนะครับผมนะฮะชอช้างนะฮะตรงนี้ แต่ ก็ยังยังยังยังคิดได้มาแบบยังไม่ยังคิดไม่ออกหรือว่าอาจจะยังแบบว่า ฮะ
ชะมดดำอะ อาจจะเป็นดีเจชะมดก็ได้ฮะชะมดดำนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นดีเจชะม้อยนะครับผม นะครับ บ้า

แบบที่มีชื่อเกี่ยวข้องมาปปศได้ติดต่อคุณเข้าไปบ้างไหมฮะ
แต่ตอนนี้ก็คือเขากำลังสรุปกันอยู่ครับเพราะว่า
บางข่าวก็บอกว่าไม่มีไม่มีดาราหรือว่าไม่มีผู้ที่ส่วน
เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอยู่ในเคสนี้หรือว่าคดีนี้
เพราะว่าตอนนี้ข่าวมันมาหลายสายมากครับมดดำฮะ อืม เอาล่ะ
วันนี้พอสมควรกับคุณเชาเชาคุณไปคุณเชาเชา ทำอะไร
คุณมากๆเลยตรวจสอบบัญชีของชาวได้เลยครับยินดีไม่มีปัญหาเพราะไม่มี พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา
โยงการ เกี่ยวข้องแน่นอน คุยกันที่ รายการ ข่าวใส่ไข่เดี๋ยวเรามาคุยกันพรุ่งนี้ข่าว
ใส่ไข่ นะฮะโอเคขอบคุณคุณเชาเชาฮะ อ่าโอเค เอาละ ฮะดาราดาราคนอื่นเดี๋ยวให้ไป ได้ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เชาเชาก็ยืนยันนะฮะ
รายการโหนกระแสนะฮะเดี๋ยวคุณโหนกระแสคงจะอ่าน สรุปแล้วก็คือเรื่องของคุณนางสิริพร ไม่ คุณนางเขาก็
มีอะไรคือคุณนางก็บอกว่าสองคนนี้เขาไปคบกัน
ส่วนตัวเขาบอกว่าส่วนเรื่องเอาจริงนะน้องออนไม่สำนึก
เขามองว่าตัวเองเนี่ย โง่ส่วนเรื่องคุณเล็กเขาไม่ลงมาเกือกกลัวหรอก อืม
เขาแค่ฝากเงินมาทำบุญฝากก็คือที่บอกมีบุคคลที่๓
น้องออนพยายามจะพูดถึงบุคคลที่สามตลอดเวลาเนี่ย
เขาบอกว่าอย่าไปเอาเข้ามาเกือกกลัวเลยเขาแค่ปากเงินมาทำบุญ
ฝากเงินมาทำบุญผ่านคุณแววตาเงาเสียงของสิริพรเท่านั้นเอง
ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คนตาสว่างแล้ว
ตนได้ยินเขาทะเลาะกันฉันชู้สาว เห็นน้องออนกับโก้จูบกัน
ที่บ้านของตนเองนั่นไงหนุ่มตกใจแล้ว ตกใจเลย
จะมาจูบกันในบ้านของตัวเอง
ตนบอกว่าเราเป็นลูกเป็นผัวกันอย่าจับเนื้อต้องตัวกัน
เขาก็ขึ้นเป็นฟืนเป็นไฟเลย
ถึงกระนั้นถามว่าสิริพรโกรธไหมตนไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด
แค่ไม่อยากได้ยินไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากเห็นเงา
ตนเจ็บและจำไม่มีอะไรจะเจ็บแล้วโก้ทำร้ายจิตใจตน
เจ็บยิ่งกว่าเอามีดมาแทงตอนนี้ตนไม่มีพันธะแล้ว
ขอบคุณทั้งสองคนที่ทำให้ตนมีวันนี้ขอบคุณจริง
เคลียร์เนอะเคลียร์นะ

ก็นี่คือถ้าเกิดฟังในฐานะคนฟังเนี่ยคือฝั่งนู้นก็พูดอีกอย่าง

สุดท้ายต้องเอาหน้าจับมาชนกันแล้วก็หาความจริง
เดี๋ยวว่ากันนะฮะเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา

สิริพรสิริพรลดนะที่เขาไปออกรายการโหนกระแสกัน
มีความจริงสามเปอร์เซ็นต์กูชอบจริงเลยเธอ
มันเป็นการเปิดโอกาสให้เขาพูดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งเขาทางฝั่งคุณออนเขาอยากจะพูด
เขาก็ต้องมาพูดจะจริงจะเท็จยังไงรู้อยู่แก่ใจ

คุณนางก็ต้องบอกว่าโกหกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์

คือแต่ในมุมของคุณนางเองจะออกมาพูดก็ยินดี
ช่วงหน้าไปดูเรื่องแต่งงแต่งงานกันบ้าง

อะไรคะแองจี้ ไปดูน้ำหวานซาซาซ่านะคะกับคุณกวาง

หลายคนก็บอกว่าคู่นี้ขอแต่งงานกันเร็วมาก
นี่ดูชุดดูชุดเป็นสีเงินงามนะฮะ
แต่เขาบอกว่ามีเวลาเตรียมตัวในงานแต่งงานนานมากเหมือนกัน
เพราะได้เลิกแต่งงานประมาณพฤษภาคมปีหน้านู้นเนี่ย
มาลองแล้วเขาก็มีเวลาเตรียมตัวกันปีหนึ่งเต็มเลย
ล่าสุดก็เห็นว่าวันสำคัญของคู่นั้นที่ไปลองชุดแต่งงาน
คืองานต้องออกมาสวยงามอลังการแน่นอน

ก็เห็นโมเมนต์หวานความน่ารักของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวใส่สร้อยคอให้กันเมื่อกี้นี้นะฮะ
ยิ่งใกล้งานแต่งปีหน้าน่ะ
ปีหน้าเขาบอกว่าปีหน้าประมาณปลายปี

กำลังอ่านข่าวที่เขามีคลิปออกมาเรื่องยิงกันเนี่ย
ยิงที่ไหนยิงหนุ่มเคอรี่ใช่ไหม
ตอนนี้มันมีคลิปออกมา อยู่ในซอยรุ่งเรือง ฮะ เดี๋ยวดูมั่งดิ แล้วไปยิงกันทำไมอะ

เดี๋ยวนี้ที่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่แบบเป็นคิวเรื่องคิวเรื่องอะไร

ก็ออกมาขอโทษกับกระแสเรื่องราวของการเมืองแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วแหล่งข่าวก็บอกว่าคุณปั้นจันทร์ในการขอโทษนั้นน้ำตาคลอไปด้วยนะครับ
หลังจากที่นักแสดงหนุ่มปั้นจันปรมะนะฮะได้มีการออกมาโพสต์โซเชียล
ก็เรื่องราวต่างผมเชื่อว่าคงปรากฏไปแล้วผมขออนุญาตไม่อ่านกันแล้วกันนะฮะ
ในบทความที่คุณพระจันทร์เคยพูดนะครับ
ก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะเป็นที่พากษ์วิจารณ์
มันรุนแรงไปถึงภาพยนตร์
ที่คุณปั้นจันทร์นั้นเขาเล่นเป็นพระเอก
เรื่องรักสองปียินดีคืนเงิน
ซึ่งตัวเองนั้นแสดงคู่กับทางคุณเอสเตอร์นะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวเองก็ได้มีการพูดเปิดใจเป็นครั้งแรกนะฮะ

เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่มีผลกระทบต่อภาพยนตร์

โทษที่ ทำให้มีผลกระทบต่อหนังนะฮะ

แล้วก็ให้โอกาสสำหรับคนทำงาน

ขนาดเขาบอกว่ารุนแรงถึงขนาดว่าปั้นจันปิดคอมเมนต์เลยเพราะว่ามันรุนแรงจริงๆครั้งนี้ปั้นจันก็ออกมาพูดด้วย น้ำเสียงสั่นเครือ เออมันไม่ปกติมันเป็นคนที่อ่อน
ก้านนะอีก้าอีปั้นอะแต่ลึกมันเป็นคนที่อ่อนโยนมากนะจริง นะฮะก็คือหลังๆแกก็โดนหลาย โดนหลายเรื่อง

ฝึกจิตนะพี่เมาฝึกจิต ม้าไปฝึกจิตว่ะ พี่เมาว่าไม่เป็นไรที่อะไรทำฉันได้ เห็นไหมนี่ไงก็จริง

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอเออนางลอง นางลองคิด ไม่บอก เฮ้ยหาวอะไรเล่าเดี๋ยวก่อน ไปไป วันนี้ไปกัน